ไปต่อกันนะฮะดูอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องราวของทุเรียนไหม

เพราะว่าช่วงนี้หลายคนอยากทานทุเรียน
คุณไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกให้คุณได้รู้
เพราะว่าทุเรียนราคาที่แบบว่าถูกเขาก็มี
เพราะฉะนั้นทุเรียนราคาถูกอยู่ที่ไหนตำบลใดจังหวัดอะไรกันบ้าง
ไปดูกันเลย
แฟนๆรายการตลอดข่าววันนี้ขอเอาใจคนที่รักการกินทุเรียนโดยเฉพาะการที่จะหาทุเรียนถูกและดีเนี่ยมันช่างหายากเสียจริงๆนะครับคุณผู้ชมพอถึงหน้าทุเรียนทีไรราคาก็ต้องพุ่งสูงปรี๊ดจะซื้อกินทีก็คิดแล้วคิดอีกแต่ปีนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงทุเรียนถูกและดีมีให้กินแน่นอนไม่มีอำไม่หลอก
พิกัดอยู่ที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ทุเรียนราคาสิบบาท
และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านขายทุเรียนของคุณนาธีบัวสุกอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นไปอย่างคึกคักหลังจากที่มีการเปิดขายทุเรียนเป็นวันแรกในราคาภูละสิบบาท
เฮ้ยฟังไม่ผิดหรอกครับสิบบาทจริง
คุณนาธีเจ้าของร้านได้เปิดเผยว่าแนวคิดในการนำทุเรียนมาขายของตนนั้นเนี่ย
คือต้องการที่จะให้คนที่มีกำลังซื้อต่ำได้ซื้อกินกัน
โดยตนเองได้รับทุเรียนโดยตรงมาจากสวนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
ซึ่งก็มีหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกระดุมพวงมณีนกกระจิบและหมอนทอง
นำมาแล้วก็แบ่งเป็นภูแล้วก็นำมาขายให้กับชาวบ้าน
ในราคาภูละสิบบาทเป็นต้นไป
เรียกได้ว่าไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นก็ขายหมดเกลี้ยงแล้วล่ะครับ
ต่อกันที่ทุเรียนราคาห้าบาท ถูกจริงๆ
เรียกได้ว่าฉีกปรากฏการณ์การขายทุเรียนเอาใจสายกินทุเรียนที่มีงบน้อย
แค่เหรียญห้าก็ซื้อได้แล้วล่ะครับ
ไปกันที่บ้านโนนข้างตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนคร
ราชศรีมามีชาวบ้านที่รู้ข่าวพากันมาต่อแถวยาวเหยียด
เพื่อซื้อทุเรียนตั้งแต่ตีห้าจนทำให้ร้านนี้เนี่ยมียอดขายวันละกว่าหนึ่งตันเลยทีเดียวเชียว
คุณมนตรีผิวผ่องหรือคุณหมีกู้ภัยอุดมทรัพย์พ่อค้าทุเรียน
ที่มีแนวคิดในการขายที่แตกต่างจากพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนทั่วไป
ได้เล่าว่าตนเองขายทุเรียนมานานเกือบสิบปีแล้วล่ะครับ
แต่เมื่อปีที่ผ่านมาต้องเจอกับปัญหาการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
เหมือนคนทั่วไปทำให้ยอดขายลดลง
จึงเกิดแนวคิดว่าในเมื่อคนที่ชื่นชอบทุเรียน
แต่มีงบน้อยทำให้ซื้อเป็นลูกไม่ได้
ตนก็เลยแกะแบ่งขายเป็นภูน่าจะขายได้
และทำให้ได้รับผลตอบรับดีเกินคาด
จึงถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง

ก็อิ่มอร่อยแบบสบายกระเป๋าอีกด้วยล่ะครับ
ว้าว
บาทเมื่อกี้นี้ว่าถูกแล้ว
มาเจอทุเรียนร้านนี้ราคาเพียงแค่สองบาท
แจกฟรีเถอะ

แม่ถูกเหมือนแจกฟรีเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ไปกันที่ถนนสายพิมายหินดาด
ด้านหน้าวิทยาลัยเทคนิคพิมาย
ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา
คุณสิริวิพาพวงพิมาย
แม่ค้าขายทุเรียนเล่าว่า

ได้ไปรับทุเรียนหมอนทอง
มาจากจังหวัดจันทบุรี
เพื่อมาขายเป็นประจำทุกปีแต่ในปีนี้เกิดวิกฤตของโรคโควิดสิบเก้า
ทำให้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตนและสามีจึงปรึกษากันว่าจะทำยังไง
ให้คนที่มีเงินน้อยแต่สามารถซื้อทุเรียนกินได้
จึงนำทุเรียนมาแกะขายเป็นภูโดยราคาเริ่มต้นที่ภูละสองบาทเท่านั้น
นอกจากนี้ก็ยังมีราคา ห้า บาท สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท และ ยี่สิบห้า บาท
ตามขนาดของแต่ละภูอีกด้วยล่ะครับโดยในแต่ละวันขายหมดวันละแปดร้อยกิโลกรัม
ถึงหนึ่งตันเชียวนะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยได้กำไรวันละหนึ่งหมื่นบาท
โดยไม่จำเป็นต้องขายในราคาแพงถือเป็นการช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
ให้สามารถซื้อทุเรียนกินได้อีกด้วยล่ะครับ
ทั้งหมดนี้ถือเป็นการขายที่เอื้อเฟื้อต่อกันในยุคโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้
ได้ดีเลยทีเดียวเชียวยังไงก็ตามขอให้ผู้ประกอบการทุกท่าน
ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัดสินใจทำครั้งนี้ด้วยนะครับ
เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ